ก็มีการพบเชื้อกลายพันธุ์ในประเทศไทยแล้วเหมือนกัน

ไอ้สองเชื้อนี้นะมันสามารถหลบภูมิคุ้มกันได้
นี่ไง แต่จะแค่ไหนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาฟัง ครับ
นายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์นะครับ
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยบอกว่า
สายพันธุโควิดสิบเก้าที่ระบาดในประเทศไทย
ยังคงเป็นสายพันธุเดลต้าเป็นสายพันธุ์หลัก เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
แต่ล่าสุดนะครับพบผู้ติดเชื้อกลายพันธุ์
ที่สามารถหลบภูมิคุ้มกันได้
และทำให้มีอาการมากกว่าเดิม สิบแปด ราย
เป็นผู้ต้องขังที่จังหวัดเชียงใหม่สองรายครับ
ส่วนอีกสิบหกรายนั้นเป็นชาวกัมพูชาและชาวไทย
ที่ทำงานในลงลำไยที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือเข้ารักษาตัวจนหายเป็นปกติแล้วล่ะฮะ
คือการกลายพันธุ์ของสายพันธุ์เดลต้าเป็นเดลต้าพลัส
แต่ยังไม่มีหลักฐานชี้นะว่าจะแพร่เร็วกว่าสายพันธุเดลต้า
หรือหลบภูมิเก่งกว่าหรือเปล่า
แต่ตัวที่แพร่กระจายเร็วกว่าเดลต้าปกติ
พบว่าระบาดในแถบยุโรปโน่นนะฮะ
ณวันนี้นะครับยังไม่พบในประเทศไทย
แต่ก็อาจจะมีได้ในสักวันหนึ่งเหมือนกัน
ทั้งนี้การกลายพันธุ์ของเดลต้าจะกลายเป็นเดลต้าพลัสนะครับ
ยังไม่มีรายงานว่าสามารถหลบภูมิคุ้มกันได้ดีแค่ไหน

อันนี้ฟังไว้ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน

ไอ้ห้าตัวนี้รับรองดูแลไอ้พลัสได้หรือเปล่า

ถูกก็ตอบได้ช่วยตอบทีแล้วกันนะฮะ
ขยับต่อยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องของโควิด
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยราชบุรีมีพ่อกำนันมาสเข้มคนหนึ่งฮะ
กำนันมาสเข้มแต่กลัวเข็มฉีดยา

คุณหมอบอกกลัวมากเลยเป็นห่วงคุณพ่อ
กำนันเลยขับรถโรงพยาบาลมาที่บ้านพ่อกำนัน
ฉีดถึงบ้านพ่อกำนันหนีแทบตาย

เฉยเฉยเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำนัน

จบไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง

ใช้ตัวแสดงแทนหรือเปล่า ไม่ต้องใช้ตัวแสดงแท

ตัวจริงเสียงจริงกำนันอาร์ตหรือสมิทธิสุภาพพรชัย
กำนันอาร์ตคือกำนันตำบลเจ็ดเสมียนที่โพธารามราชบุรี
รอบแรกไปที่โรงพยาบาลลูกหลอกไป
ลูกหลอกไปแล้วล็อกกันตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้า

รอบสองคุณหมอแจ้งมาสามรอบแล้ว
คุณพ่อไม่ยอมไปคราวนี้คุณหมอกลัวว่าคุณพ่อจะพลาดเข็มสอง
คุณหมอก็เลยมาถึงที่บ้านฮะลูกก็ต้องหลอกล่ออีกเหมือนกัน
ต้องแห่เอาญาติโยมเนี่ยมาช่วยกันหลอกล่อ

แต่สุดท้ายเข็มหนึ่งเข็มสองฉีดได้ผ่านสะดวกโยธินนะครับ
หลายต่อหลายคนบอกนี่กลัวเข็มนี่ไม่ใช่อาการหิวแสงนะฮะ
ไม่ใช่อาการอยากโด่งอยากดังแต่ประการใด
กลัวเข็มมันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง

เลี่ยงทุกเข็มฉีดยาทุกวัคซีนเลี่ยงมาตลอด
แต่พอมายุคโควิดมันเลี่ยงไม่ได้จริงงานนี้
คุณหมอก็เลยมาฉีดร้องห่มร้องไห้อีกทีนะฮะ
ดูตัวเลขผ่านพ่อกำนันไป

ตัวเลขวัคซีนเป็นตัวเลขของเมื่อวานนี้นะครับ
ตุลาคมฉีดไป เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง โดสฮะ

ตัวเลขภาพรวมทะลุยังเจ็ดสิบห้ายัง
ใจเย็นสิไปทีละล้านสิ
เมื่อวาน เจ็ดสิบเอ็ด ใช่ไหมวันนี้ เจ็ดสิบสองล้านสองแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก โดส
นับถอยหลัง หกสิบห้า วัน หนึ่งร้อย ล้านโดส